ดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยน่ารัก

ต้องบอกว่าตอนนี้เธอผันตัวเองมาเป็นฟรีแลนซ์สองปี

หลายคนอาจยังคุ้นชื่อกันอยู่กับชื่อเก่าเขา

ก็ขอกลับมาจับมาอีกครั้งภายใต้สังกัดบ้านใหม่สไปซี่ดิสค่ะ
พร้อมกับปล่อยซิงเกิลเศร้า เอ็ม วี สวยอย่างติดอยู่ตรงนี้ค่ะ

และนอกจากนี้ค่ะส้มเองก็ได้อัปเดตเรื่องหัวใจกับแฟนหนุ่มดีเจโจ๊ก
หาดูใจกันมาห้าปีแล้วตอนนี้ก็ยังแฮปปี้ดีเหมือนเดิมค่ะ

การที่เหมือนเราไม่ได้อยู่กับคนคนหนึ่งแล้ว
แต่ว่าตัวเรายังรู้สึกเหมือนเขายังอยู่

ก็เรื่อยเลยค่ะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
ช่วงนี้มันก็เจอกันทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวัน
คนมีความรักดีแต่ว่าเพลงที่ปล่อยมาเนี่ย
ออกแนวเศร้านะก็ลองหาฟังกันได้ติดอยู่ตรงนี้สำหรับใครที่ยังตัดใจเรื่องเก่าๆไม่ไปสักทีนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็ติดตามผลงานของน้องส้มวิ้งหรือว่าส้มมารีกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ